รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
มีลูกทั้งหมดกี่คนฮะ

หรือเจตนา หลงครับหลงเลยเขาไม่มี

ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาของการยากลำบากของครอบครัว

เราก็อดเอางดเอาไม่กิน

เฮ้ยดีอยู่นะ ดีอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่หัวอกระทม สาร

โอม เออ อีนางลูกแม่นี่เอ
คุณโดะและน้องน้อยนา
ร้อง ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

นักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน

จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และเพลงเก่งของคุณ

ก็เป็นการประชันในเรื่องของความแม่นยำของเนื้อเพลง
ผ่านบทเพลงลูกทุ่งครับคุณผู้ชม
โดยเราจะมีนักสู้สองคนครับ
ขึ้นมาชิงเงินล้านบนเวทีของเราแห่งนี้

ร้องครบสิบเพลงถึงยกที่สิบด้วยกันทั้งคู่

เป็นเงินสองล้านบาท เราอยู่กันในยกที่สองของการ
ประชันเนื้อเพลงระหว่างสาวน้อยวัยสิบ
ขวบผู้ท้าชิงจากมุมแดงน้องน้อยหนาพบกับนักสู้หนึ่งสมัยลิเกรุ่นลายครามจากมุมน้ำเงินคุณโดะครั้งที่แล้วเป็นน้องน้อยหนา
วันนี้เป็นคุณโดะที่จะขึ้นเวทีมาร้องบ้างครับผม สวัสดีครับ สวัสดี ทั้งคุณตาคุณหลาน
ซึ่งเป็นผู้แข่งขันที่อายุต่างกันครึ่งสัตวรรษนะฮะแต่ว่าบอกแล้วหัวใจเหมือนกัน
เป็นนักสู้และต้องการต่อสู้เพื่อครอบครัวตัวเองทั้งนั้นนะครับ
ทางด้านนี้น้องน้อยนาก็มากับอากงศิลป์อาม่าสุคุณแม่จูนและน้องสาวน้องแตงกวานะครับสวัสดีครับ
ทางฝั่งของลุงโด๊ะค่ะครอบครัวก็ยังมากันครบนะคะมากันแบบเหนียวแน่นค่ะ
คุณภรรยานะคะป้าหลิ่งนะคะลูกนะคะคุณอุ้ยคุณแตงโมค่ะ
สวัสดีครับ ออกเสียงยากมากชื่อลูกลุงอะ จริง ๆ แล้วต้องออกเสียงไงฮะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเนี่ยแหละเข้ามา อ่าเวลานั่งเพลินๆปุ๊บ
อุ้ย เจตนาให้เรียกอย่างนี้เลยเป๊กก็ไปตกอุ้ยอุ้ยอยู่แล้ว มันตกกระจาย
แต่จริงชื่ออุ๊ย คุณโดะมีลูกทั้งหมดกี่คนฮะ สามก็คือคนน้องสลิมที่เสียไปแล้ว สามครับ

ก็ขอให้ร้องได้ถูกต้องค่ะ

นักสู้หนึ่งสมัยลิเกรุ่นลายครามจากมุมน้ำเงินคุณโดะ

ก็เลยมีความหวนคิดคำนึงถึงลูกสาวของตัวเองนะครับ
เพราะว่าเห็นบอกกับเราว่าตอนเด็กเนี่ย

แต่เห็นบอกว่าลูกสาวก็ทิ้งหลานไว้ให้เป็นเครื่องเตือนใจ
น่ารักมากเลยตอนนี้หลานอายุเท่าไหร่คะลุงโด๊ะ

แต่ผมมาตั้งให้เป็นชื่อหมื่น

คือชื่อมันเป็นมงคลคือหมายความว่าหมื่นนี่มันก็
ถ้าเป็นทหารก็ยศท่านหมื่นอะไรอย่างนี้

แต่พออากาศมันเปลี่ยนฝนมันตก
เขาก็เลยเป็นหวัดไม่กล้าเอาหลานมา ค่ะ
เห็นบอกว่าณช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาของการยากลำบากของครอบครัว

ทุกคนเนี่ยต้องยอมอดมากเพราะว่าอยากให้หลานมีนมรับประทาน

มันก็อย่างถ้าเกิดว่าเรามีเงินร้อยหนึ่ง
ถ้าเราไปซื้ออาหารถุงมากินมันไม่ได้แน่

ต้องถามคนจ่ายตลาดเราต้องแบ่งปันเงินยังไงคะป้าลิง
ก็อะไรที่เราเคยกินเราก็อดเอางดเอาไม่กิน
ยังไงก็ขอให้มีนมให้หลาน
นมสำคัญเด็กเขายังไงเขาก็ต้องกินอย่างเราอดได้
สำหรับตัวป้าหลิงเองนี่กินข้าววันละมื้อ โอ้ไข่ต้มเป็นหลัก
ใช่ขายท้องตลาดถูกต้อง
วันละมื้อทนเอากับลูกสาวลูกชาย เราไม่ได้กินทั้งมันนะลูกขอให้มีนม
เพราะเด็กไม่สามารถจะรู้ได้ว่ามีหรือไม่มี
จากเคยอยู่สบายจากที่เคยมีลูกน้องทุกอย่างคือปรับใหม่หมดจูนใหม่หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วก็ต้องสร้างกำลังใจให้กันและกันเพื่อความแข็งแรงด้วย
วันนี้เราทุกคนขอเป็นพลังใจให้ขอส่งพลังใจให้กับลุงโด๊ะในการต่อสู้เพลงในรอบนี้
ขอให้ถึงฝั่งฝันอย่างที่ตั้งใจไว้กับการไปถ่ายถอนบ้านนะ
จะได้มีบ้านอยู่พอมีบ้านอยู่เนี่ยเราก็วางใจได้อีกหนึ่งระดับนะฮะ
ก็ขอให้ลุงโละใช้ความสามารถให้เต็มที่ นะครับกับตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ
มาถึงยกที่สองครับยกที่สองเงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับ
ถ้าพร้อมอินโทรยกที่สองของคุณโดะมาเลยครับ

คุณโอ๊ตนะครับ พร้อมนะครับ เอาละครับยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท ครับผม พร้อมครับ

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สองเพลงมาครับ
ทม สารส่งมาถึงที่นี้ ได้ฟังวจี แจ่มใส ไพเราะชวนฟัง
ฝ่าแดดร้อนมาพบลมไม้ใบบัง
เริ่มมีความหวัง เริ่มมีชีวิตชีวา
หวานชื่นน้ำคำยังจำประทับดวงจิต
เรื่องเบื่อชีวิตเลิกคิดมาหลายเวลา
ปล่อยเรื่องช้ำลอยทิ้งแม่น้ำคงคา
สองเราสัญญารวมชีวา
ร่างสร้างตัว ที่แท้ ไม่มีแค่เพียงเราสอง
ยังมีหุ้นใหญ่หุ้นรองหลายสาขา เสียจนน่ากลัว
รักแสนรักสุดหักใจจรทอนตัว
ใจร้าวระรัวสุดรักสุดหักให้หา
น้องยื่นน้ำเย็น พี่เห็นก็คว้ามาดื่ม
ด้วยจิตใจปลื้ม ว่าร้อนคงทอนคงคลา
กว่าจะรู้ว่าน้องให้ขอ
องกินตาย ทุรนทุราย
ด้วยพิษร้ายน้ำกรดแช่ เย็น
รับว่าผมก็เพิ่งได้ยินเพลงนี้วันนี้นะฮะ เมื่อสักครู่
ดูกันสิว่า คู่นี้เขาจะผ่านไปได้หรือไม่นะครับสำหรับยกที่สองเงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณโดะและน้องน้อยนา
ร้อง ร้อง ได้ครับ ร้องได้
ร้องได้ในยกที่สองแบบนี้ค่ะสะสมเงินทุนร่วมกันแล้วค่ะสองหมื่นบาท

สาวน้อยวัยสิบขวบผู้ท้าชิงจากมุมแดงน้องน้อยหน่าจะเป็นผู้เปิดศึกในยกที่สาม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเกษยานามสกุลเดชวิไลเรือง
ชื่อเล่นชื่อว่าน้อยหน่าอายุสิบขวบค่ะ น้อยหน่า
เด็กหญิงที่โตมากับร้านขายของชำ
ครอบครัวของเธอประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมดห้าคน
แม่ก็ประสบอุบัติเหตุรถชนค่ะ
คุณแม่ก็สลบไปยี่สิบหกวันค่ะ
แล้วก็ทำให้แม่มือขวาเนี่ยไม่มีแรงค่ะ

เวลายกของอะมันก็จะหล่นค่ะ
สมองก็คิดช้าค่ะ
เวลาข้ามถนนหรือว่าทำอะไรเนี่ยบวกเลข

ครอบครัวของหนูมีอาชีพขายของชำอยู่หน้าบ้านค่ะ
หนูช่วยทำงานบ้านแล้วก็มีหลายอย่างเลยค่ะ
ถูพื้น กวาดพื้น แล้วก็ล้างจาน
แล้วก็หนูก็ไปช่วยขายของหน้าบ้านค่ะ

เพราะว่าร้านสะดวกซื้อ หน้าปากซอยมี
ทำให้เราขายของลำบากขึ้น
สิ่งที่หนูเป็นห่วงมากที่สุดคืออากงกับอาม่าค่ะ
เพราะว่าอากงกับอาม่าแก่แล้ว
แล้วก็ร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ
หนูก็อยากได้เงินรางวัลจากรายการร้องได้ให้ล้าน
เพื่อเป็นทุนการศึกษาของหนูแล้วก็ของน้องค่ะ
เพื่อว่าจะแบ่งเบาภาระของอากงอาม่าแม่ค่ะ
ก่อนจะร้องขอถามหน่อยได้ไหม

อาม่าสู่เกิดอะไรขึ้นกับคุณแม่น้องน้อยนาคะ
โดนมอเตอร์ไซค์ด้วยกันชนค่ะ

ค่ะแล้วก็เขาก็ส่งโรงพยาบาลเอกชน
ทางโรงพยาบาลเอกชนก็จะผ่าสมอง
แต่ทางที่บ้านก็ตอนนั้นยังผ่อนบ้านอยู่

ก็เลยบอกว่าไม่มีเงินที่จะผ่า
เพราะว่าสองแสนหรือประมาณนี้ค่ะ

ก็รักษาอยู่เดือนกว่า
เขาสลบไปยี่สิบหกวัน
คุณแม่ค่ะหลังจากที่สลบไปนานมากเลย
ฟื้นมาก็กว่าจะเดินกว่ากายภาพได้ใช้เวลาเท่าไหร่คะ

การที่จะกลับมาของสมองให้ครบร้อย

ในกรณีของคุณแม่จูนกลับมาทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์คะคุณแม่
แรกนี่เขาไม่รู้เลยว่าเป็นใครบ้าง
บอกว่าจำแม่ได้ไหมจำพ่อได้ไหม

คุณแม่จูนตอนนี้โอเคไหมคะ
ตอนนี้จำคนในครอบครัวได้ครบหมดหรือยัง

แล้ววันนี้เราอยู่กันตรงนี้แล้ว
แล้วลูกคุณแม่จูนน่ารักมากเลยทั้งคู่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแตงกวานะคะ
หรือว่าคนสวยตรงนี้ที่ยืนอยู่กับเราตรงนี้
มาทำให้ครอบครัวคุณแม่จูนเห็นลูกแล้วรู้สึกยังไงบ้าง เดี๋ยวจะให้แข่งในรอบ ชื่นใจค่ะ
คุณแม่จูนค่ะให้กำลังใจลูกหน่อยได้ไหม

หนูจะทำให้ได้นะคะ ค่ะ แม่

ถ้าอย่างนั้นมาเลยครับยกที่สามนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
อินโทรยกที่สามของน้องน้อยนา มาเลยครับ
เพลงเก่ามาก รู้จักไหมคะ เอาอีกแล้ว รู้จักค่ะ
ใครให้หนูฟังเพลงนี้คะเนี่ยอากงค่ะอากงอีกแล้ว
อากงเป็นผู้ป้อนข้อมูลให้กับหลานตลอด
ลองตกลงกันก่อนไหมฮะ หน้าอย่างนี้มั่นใจเหรอฮะ มั่นใจไหม
อากงถามได้ไง เขาอาจจะยังไม่รู้ถึงศักยภาพ
ความสามารถในตัวของเขาเองก็ได้ก็อาจจะกังวลไปเองก็ได้
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจจริงอย่างที่อาบอกไว้ตัวช่วยไง
อ่าตัวช่วยมีทั้งหมดสามแผ่นเลือกได้สองแผ่น
ตัวช่วยครับน้องน้อยนามีให้ใช้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการชิงล้าน

ไม่เป็นไรไม่เสียหายใดทั้งสิ้นเพราะมันเป็นสิทธิ์ของเรา

ตัดสินใจใช้ตัวช่วยแล้วนะครับตัวช่วยเรามีทั้งหมดสามแผ่นป้าย
บอกหมายเลขมาได้เลยนะครับน้องน้อยหนาว่าจะเลือกแผ่นที่หนึ่ง
แผ่นที่สองหรือว่าแผ่นที่สามนะครับแผ่นไหนครับ

น้องน้อยนานะครับเลือกแผ่นที่สองมาดูกันเลยครับแผ่นที่สอง
ก็คือ

เพลงกล่อมลูกค่ะ เพลงกล่อมลูก

เพลงของนักร้องคนไหนครับน้องน้อยนา

ให้คุณอากงแนะนำก็ได้

กล่อมลูกเป็นเพลงใช้แข่งในยกที่สามนี้นะครับค่ะ

เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท

ย อีนางลูกแม่นี่เอ๋ย
คนดีของแม่นี่เอ๋ย เอ เอ เอ
เอ เอ
แม่นี่ที่เหเพลง

ร้องไห้งองแง

ปกปักดูแล ลูกแม่หลับให้สบาย
แม่จีเอาเดือนต่างใต้เอาร่มไม้จางชายคา
แม่ธรณีพระแม่คงคาโอบกอดวิญญาณเจ้ามาจนใหญ่
รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ
โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม้ตามต้อยต่อย
เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอล

ลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาร้าปลาเจ้า
อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บ้างเด้อลูกเด้อ
โคราชบ้านเองเขาใหญ่ แนวเพลงของไทยเสียงนกละเมอ
หากใครเขาทำให้เองน้ำตา
จิเอารักแท้ของแม่เยียวยา เอ
มือไขว้เปล แม่นี่จีเฮ เพลงกล่อม
ขอบคุณค่ะ

อากงนี่นะครับเรียกได้ว่า
เป็นกุญสือที่เก่งมากนะครับ
เรียกว่าป้อนแต่ละเพลงแต่ละเพลงให้น้องน้อยหนาเนี่ย
มีความหลากหลายทางด้านของเนื้อหา
จังหวะรูปแบบแล้วก็ร้องได้ดีมากเลยนะครับ

เพลงของคุณสุนารีราชศรีมานะครับ

ก็ต้องมาให้คุณลุงโด๊ะร้องให้จบก่อนนะครับ

ขอเชิญคุณโด๊ะนะครับและน้องนานาลงไปพักได้เลยครับ
เชิญครับ เพลงกล่อมลูกของสุนารีราชศรีมาถูกถ่ายทอด

ไม่ครับมันส่วนมากผมจะเล่นกันในครอบครัว
อย่างภรรยาก็เป็นแม่แล้ว ครับ
ลูกสาวคนโตก็เป็นนางเอกลูก
แตงโมนี่ก็เริ่มเป็นนางเอกแล้ว
นี่เขาเก่งอันนี้ไม่โปรโมทลูกนะ
เขาเป็นเทศกัณหาชาลี
เนี่ยครับ เขาแหล่เก่งเลยครับ ทำขวัญได้
เขาแหล่ เก่งเสียงเขา ดี เหรอครับ โชว์สัก หน่อยสิฮะแตงโมมาแล้วไม่ได้ออกทีวีกันได้ง่ายๆนะฮะ

แต่ว่าระหว่างที่แตงโมร้องนี่น้อยหนาเขาก็ร้องตามได้น้อยหนาเขาร้องอันนี้ได้ด้วยเหรอ เออหนูร้องไม่ค่อยหนูร้องมั่วๆค่ะ เพราะว่าเวลาตอนเช้าอากง
อีกหน่อยที่ลูก อะขออีกทีขออีกทีลูก ขออีกที ขออีกที ขออีกทีมา ไปไป
มาตั้งแต่กี่ขวบครับคุณโดะ ก็ตั้งแต่จำความได้เลย ใช่ ก็จับฝึกเลย

เป็นครอบครัวนี้อยู่แล้วครอบครัวทางนี้
ก็เป็นตระกูลเพชรเกษม
นะฮะก็หวังว่า
วงของคุณโรจะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งนะครับ

แต่ตอนนี้ต้องมาทำหน้าที่เป็นนักสู้ชิงล้านกันต่อนะครับ
พร้อมนะครับพร้อมครับครับผม
ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
อินโทรยกที่สามของคุณโดะมาเลยครับ

เพลงนี้จำได้แต่ร้องยากมาก ค่ะ
เพราะมันเป็นเนื้อที่สับไปสับมาแล้วมีถึงสอง
ท่อน เป็นเพลง
รักน้องพรของสดใสครับท่อนมันยากใช่ไหมคะ
มันสามารถหลงท่อนได้ง่ายง่ายใช่ครับถ้ามีปัญหาแบบนี้นะครับ
ตัวช่วยล่ะครับช่วยได้แน่นอนนะครับคุณโด๊ถ้าคิดว่า
ไม่มั่นใจในเรื่องของท่อนนะครับเรามีตัวช่วยให้สามแผ่นป้ายนะครับ
เลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน คุณโดะยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ
และในยกที่สามนี้คุณโด๊ะครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้นะครับ
เห็นเป็นกังวลเรื่องท่อนนะครับคุณโดะ ถ้าเราคิดว่าเรายังไม่แก่เกินไป
สติเรายังพอมีเราก็ทำได้
เอาละครับไม่ใช้ตัวช่วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องร้องเลย
แข่งเลยนะครับครับผมพร้อมนะครับคุณโด๊ะครับผม
ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สามเพลงมาครับ
โอ้ ละเนอน้องพร พรจ้าพร
คืนนี้ขอนอนบานพรด้วย
ได้ไหม พี่คน บ้านไกลขอมา อาศัยอย่าได้ตัดรอน
หากว่าเจ้ารับปากจะซื้อหมากซื้อพลูซื้อเนื้อซื้อหมู
ไปฝากแม่พร
พ่อท่านดุหรือเปล่าชอบทานเหล้าไหมเอ่ย
หากชอบลูกเขยจะหิ้วไปฝากท่านสักกะลอน
จะซื้อผ้าซื้อผ่อนซื้อชุดนอนไม่ใหม่ สร้อยแหวนกำไร ไปฝากน้องพร
พี่จึงโทรถามก่อนพรรังเกียจหรือเปล่า
อย่าให้ไปฟ้าวต้องอดข้าวนะน้องพอ
ร โอ้ ละนะ เออน้องพร
ใจ เอ๋ยใจ
ไม่รู้เป็นไงอยากไปแต่บ้านพร
พี่อยากไปนอนที่บ้านของพร
ทุกคืนทุกคื
แม้ได้กอดเนื้ออุ่นถ้ามีบุญได้แอม
จะหอมสองแก้มทุกคืนทุกคืน
พี่ทำนาก็เก่งแถมร้องเพลงก็เป็น
อากาศเย็นเย็นจะร้องกล่อมพรทั้งคื
พี่นี่มาออดอ่อนพรเมตตาเธอเจ้า
สงสารถ้าสาวขอนอนชมดาวสักคื
อื่น

ออน้องพร
เป็นการเล่าเรื่องแบบนะ ตามจังหวะเลยค่ะ มานะฮะ เนื้อเพลงนะครับ
ก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรแต่ว่าเรื่องของการเข้าท่อน
นะฮะมันไม่รู้ว่าจะโอ้จะท่อนไหนก็ไม่รู้นะฮะ
มันเข้าได้หมดเพราะว่าทำนองมันเหมือนกันหมด
มันเป็นทำนองวนไปเป็นลูก แต่ว่าฟังจากเนื้อเรื่องมาเนี่ย
โอเคมีนิดนึงตรงโอโอละเนอกับโอโอโอ
ท้ายอาจจะแบบว่าไม่ตรงจังหวะดนตรีแต่ว่าไม่ซีเรียสนะ
ซีเรียสนะฮะขอให้ตรงท่อนไม่สลับท่อนก็เพลงของคุณสดใส
รุ่งโพทองนะครับรักน้องพรนะครับตอนนี้ก็ร้องกันไปครบกันแล้ว

หลังจากที่ลุงโด๊ะร้องเพลงจบลงสมาชิกในครอบครัวของลุงโดะ
ก็ออกอาการลังเลกังวลส่วนทางฝั่งของน้องน้อยหนาก็ไม่มั่นใจ
จนต้องเปลี่ยนเพลงเรามาร่วมลุ้นกันว่าทั้งคู่จะผ่านยก
ที่สามของศึกชิงล้านมูลค่าสามหมื่นบาทไปได้หรือไม่
ต้องติดตามห้ามพลาดเด็ดขาดครับ

ร้องได้ รักไม่มีขอแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ
ละเนอน้องพร
ยกที่สามนะครับ เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เอาไปแบ่งให้อากงอาม่า
แล้วก็เอาไปเป็นทุนการศึกษาของหนูแล้วก็ของน้องค่ะ
บ้านที่อยู่ปัจจุบันนี้ มันอยู่ในแบงค์ห้าแสน
แล้วก็เป็นชื่อให้หลาน
ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
คุณโดและน้องน้อยนาร้อง
ร้อง ได้เพียงหนึ่งคนครับ
ผู้ที่ร้องถูกต้องทั้งหมดนะครับ ก็คือ
ร้อยบาท
ของคุณโดะร้องหายไปหนึ่งท่อนเลย เจ้าหอ
คืนทุกคืน พี่ทำนาก็เก่ง เท่ากับเนื้อมันหายไปหนึ่งท่อนคือท่อนนี้
การที่ลุงนบมายืนตรงนี้และทำหน้าที่เรียบร้อยจบลงไปแล้ว
แม้มันจะมีความผิดพลาดแต่บอกได้เลยค่ะว่าเท่มาก
ป้าหลิงนะให้กำลังใจหน่อยนะป้าหลิงนะ
ไม่เป็นไรค่ะถือว่าดีที่สุดแล้ว

เท่านี้ก็ถือว่าที่สุดสุดยอดและสุดยอดยอมรับเลย
ดีใจที่ได้มาพบกันดีใจที่เอาเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟัง
ค่ะแต่ก็ขอขอฝากนะคะขอฝากคณะเพชรเกษมไว้ด้วย
ครับมีหนทางเดียวที่จะมีบ้านอยู่นอกจากเจ้าภาพเมตตาสงสาร
ถึงแม้ว่าจะอยู่ไม่ครบบริบูรณ์ ขาดหัวหลักไปคนนึงแล้ว

ถ้าเจ้าภาพมีความเมตตาสงสาร
ตอนนี้ก็สถานการณ์นะครับก็เริ่มขี้คายนะครับ

แต่วันนี้คุณโด๊ะไม่ได้กลับไปมือเปล่า
ชิงมาได้สามหมื่นบาทและในรอบนี้ก็ได้เงินทุนปลอบใจไปอีก ห้าพัน บาทนะครับ
วันนี้ก็รับจากรายการของเราไปนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ

ไม่รวมค่ารถค่าลาค่าที่พักค่าอาหารนะครับซึ่งรายการของเรานะครับ
ดูแลตั้งแต่ออกจากบ้านมาเลยจนท่านกลับบ้านไปนะครับ
เกี่ยวกับเงินรางวัลส่วนน้องน้อยหนาในรอบนี้นะครับ
น้องน้อยนาสามารถชิงเงินสะสมนะครับสามหมื่นบาทครับ
และน้องน้อยนาก็ต้องอยู่กับรายการของพวกเราต่อไปนะครับ
เพื่อที่จะรอให้มีผู้ที่มาร่วมกันชิงเงินจากรายการของเราคนละหนึ่งล้านบาทต่อไป

ก็ติดตามร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านได้ใหม่นะครับคุณผู้ชม
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้ครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันครับ
จบจากรายการของเราค่ะดูกันต่อเลยค่ะเกมต่อชีวิตค่ะ
กว่าจะพบกันใหม่นะครับคุณผู้ชมวันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับ

แม้การต่อสู้ของคุณโดะบนเวทีร้องได้ให้ล้านจะต้องจบลง
แต่การต่อสู้บนเวทีชีวิตในฐานะเสาหลักของครอบครัว
ยังต้องเดินต่อขอคารวะในหัวใจของลิเกรุ่นเก่าคนนี้
และขออวยพรให้ความฝันที่จะถ่ายถอนบ้านสำเร็จได้ในเร็ววัน
ครั้งหน้าน้องน้อยหนาแชมป์หนึ่งสมัย
จะเจอกับผู้ท้าชิงคนใดต้องมาติดตามกันต่อครับผม
ลุงก็ยังมีความภูมิใจที่หนูเป็นเด็กเก่ง
ที่ดูแล ทั้งตาทั้งยายแล้วก็ทั้งแม่ได้
หนูได้แล้วสามเพลงได้หนึ่งแชมป์
แต่ครั้งหน้าขอให้ได้อีกแชมป์หนึ่ง
หรือไม่ก็ทะลุไปด้วยความสามารถของหนูทะลุไปหลายเพลง

ลุงอวยพรให้ขอให้ประสบความสำเร็จ

เห็นบอกว่ามีมากี่ร้อยปีหนังใหญ่วัดบ้านดอน
อายุตัวหนังใหญ่มากกว่า สองร้อย ปีครับ

บ้านที่ผมอยู่ทุกวันนี้นะครับเป็นบ้านเก่าอายุเกือบร้อยปีครับ

กลัวว่าวันหนึ่งบ้านซุดลงมาหนักเนี่ยครับ
อยากจะเอาเงินมาซ่อมบ้านให้มีสภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
มีผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งเขากำลังเดินมาซื้อของที่นี่

ก๊อก มีใครอยู่ไหมคะ
พี่อยากได้อุปกรณ์การเรียนพอจะมีอะไรบ้างไหมคะ?

มีผ้าอนามัยไหมคะ เสน่ห์ลูกทุ่งนั้นมีมนต์ขลัง ยินเสียงขลุ่ยดัง พริ้วลมพัด